มาเริ่มต้นกันที่ข่าวการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน

เมื่อวานนี้ค่ะทันทีที่นำเอาร่างของคุณโจ
เดินทางไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสายไหม

เดินทางไปร่วมแสดงความอาลัยกันมากมายเลยทีเดียว

คุณเท่เนี่ยถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยนะคะคุณสายฟ้าเศรษฐบุตรสุกัญญามิเกล
แต่เชื่อว่าการได้ทำหน้าที่ของศิลปินจนวินาทีสุดท้ายของเพื่อนร่วมวง
กลางแฟนเพลงที่รักและคิดถึง
จะทำให้เขาจากไปอย่างมีความสุขค่ะ
หลับให้สบายแล้วก็ จบชั้นมศหนึ่ง.

พี่โจได้ทำอย่างเต็มที่แล้วเชื่อผม
แล้วก็แกคงมีความสุขที่ได้ร้องเพลง

เมื่อวานนี้มีแฟนคลับมาดูเขาร้องเพลงสามร้อยกว่าคน
เพราะว่าแกคงมีความสุข
ขณะที่พี่น้องร่วมวงการบางส่วนนะคะ
ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความถึงนักร้องผู้ล่วงลับ
อย่างเช่นอดีตศิลปินร่วมค่ายอย่างคุณหนุ่มสอนรามที่โพสต์ว่า

คุณหลุยสก๊อตเองนะคะก็ออกมาโพสต์เหมือนกัน
บอกว่ารู้สึกใจหายเมื่อได้ยินข่าว
ตอนเด็กเนี่ยเคยไปค้างบ้านพี่โจบ่อย
ยังจำที่พี่โจสอนไว้ไม่เคยลืม
ความทรงจำของพี่ไม่เคยจาง
หลับให้สบายพี่ไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว
ทุกคนรักพี่และจะยังอยู่ในใจเสมอนะคะ
ทางด้านเดบี้บาซูเองก็ออกมาบอกว่า
พี่โจเป็นศิลปินและพี่ชายที่อยู่ในความทรงจำ
ของพวกเราเสมอด้วยเช่นกันค่ะ
และสืบเนื่องจากงานสวดอภิษฐรรมศพเมื่อวานนี้

ที่แนะนำว่าตัวเองเป็นลูกชาย
ตั้งใจมาเคารพศพคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
แต่งานนี้นักข่าวก็ออกอาการงงกันเล็กน้อยนะคะ
เพราะเมื่อไปถามความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่บุญ

กลับบอกว่าไม่ทราบมาก่อนว่ามีหลาน
ทั้งนี้ค่ะลูกชายของคุณโจได้บอกกับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะว่า
ไม่ว่าครอบครัวของคุณพ่อจะต้อนรับหรือไม่อย่างไร
ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนั่นเองค่ะ

กลายเป็นประเด็นเกือบจะดราม่านิดบนโลกโซเชียลด้วยเหมือนกันนะคะ
สำหรับการปรากฏตัวทายาทคนสำคัญของคุณโจนะคะ
แต่เขาก็มีภาพออกมายืนยันนะคะตอนเด็กที่คุณโจเนี่ยอุ้มเขาในลักษณะที่นั่งตักอยู่นะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ

ก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของครอบครัวคุณโจบอยสเกาด้วยนะคะ